อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระมัดระวังกันเหมือนกันนะคะช่วงนี้หน้าหนาวหลายคนก็ไปเที่ยวกันหลายที่
ที่หนึ่งที่คนชอบไปเที่ยวกันคือเขาโต๊ะแซะที่ภูเก็ต ภูเก็ตภูเก็ต
เพราะว่าที่นั่นวิวภูเก็ตจะสวยมากถ้าขึ้นไปดูบนนั้นแล้วก็มีลิงหลายตัว
นักท่องเที่ยวหลายคนก็ขึ้นไปดูลิงไปให้อาหารลิงเหมือนกันทีนี้ปรากฏว่า
มีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียค่ะก็ไม่รู้แหละนะว่าไปให้อาหารลิงอีท่าไหน
ลิงกัดเข้าที่แขนแล้วแขนมันมีเส้นเลือดใหญ่อยู่อะคุณ
มันขย่ำเข้าไปถึงเส้นเลือดใหญ่เลือดพุ่งเลยนะคะ พุ่งปรี๊ดเลยอะ
พุ่งเลยจริงคือต้องรีบแบบประถมพยาบาลเบื้องต้นอย่างเร่งด่วน
เพราะว่าทิ้งไว้นานอะมันมีสิทธิ์เสียชีวิตได้ถ้าเลือดไหลหมดตัวไง ค่ะ
มีคนโพสต์ลงในโลกโซเชียลค่ะว่านักท่องเที่ยวรัสเซียเนี่ย
ขึ้นไปเที่ยวที่เขาโต๊ะแซะในตำบลรัศดาไปให้อาหารลิงแล้วก็ถูกลิงกัด
วิ่งลงมาขอความช่วยเหลือจากชมรมเขาโต๊ะแซะ
นายสมเพียรโกสัยพฤกษ์ก็เลยต้องช่วยล้างแผล
นี่คือนายสมเพียรนะคะก็ช่วยล้างแผลพันแผลให้
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
พลตำรวจตรีกฤษศักดิ์สงมูลนาคผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว

เขาบอกว่าจุดนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวมากันเยอะ
เพราะเป็นจุดที่ชมวิวเมืองภูเก็ตได้สวยงาม
แล้วก็ชอบมาดูลิงที่มันอยู่กันเยอะมาก
สันนิษฐานเบื้องต้นคิดว่าคงจะไปให้อาหารลิงในเชิงเหมือนแกล้งลิง
เหมือนอารมณ์ยั่วยุจะให้จะให้ไม่ให้จะให้จะให้ไม่ให้อะไรแบบนี้
คือตามรายงานข่าวนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียคือให้ไปแล้ว
ลิงมันก็เข้าปากไปแล้วแล้วปรากฏว่าไม่ยอมปล่อย
ไม่ยอมปล่อยลิงก็คงโกรธนะคะ ตะปบอย่างเงี้ย
อาหารสัตว์ป่าเนอะมันก็คงเหมือนตะปบจะให้ปล่อย
แล้วก็มันก็เลยงับเข้าที่แขนน่ะนะคะ
หลังจากนี้เขาบอกว่าต้องมีการประชาสัมพันธ์มากขึ้น
จะมีการขึ้นป้ายเตือนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นด้วยว่าห้ามยั่วยุลิง
แล้วก็จะประสานท้องถิ่นจัดตั้งจุดปฐมพยาบาล
ก่อนนำส่งโรงพยาบาลเพื่อช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ถูกลิงกัดได้อย่างทันท่วงทีนะคะ
ไปดูที่อุทัยธานีกันหน่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องจะว่าสยดสยองก็ว่าได้นะคะ เนี่ยค่ะ วัวแดง คุณวัวแดงต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งในอำเภอลานสักค่ะ เออ ใช่
ต้องเข้ามาฝังกลบซากวัวแดงตัวนี้แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมที่เราต้องเบลอภาพ
เพราะว่ามันถูกฆ่าตัดคอ
หัวเนี่ยถูกเฉือนถูกบั่นเอาออกไปเลย
สะโพกขาหลังทั้งสองข้างก็โดนเฉือนออกไปเหมือนกัน
วัวตัวนี้เป็นเพศผู้น้ำหนักกว่าหกถึงเจ็ดร้อยกิโลกรัมนะคะ

ส่วนลำตัวที่เหลือเนี่ยไม่มีร่องรอยของกระสุนปืนอยู่
คิดว่ากระสุนปืนน่าจะอยู่ที่ส่วนหัว

คิดว่าก็คงจะมีคนมาล่าตอนที่มันมาเก็บพวกข้าวโพดที่ตกหล่นแล้วอะค่ะ
มากินก็คงจะยิงล่าแล้วก็ตัดหัวตัดขามันไปด้วย
เบื้องต้นตอนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีต่อไปให้ได้นะคะ